ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าค่ะ
ตอนสิบโมงครึ่งคุณผู้ชมที่สงขลา
ปรากฏว่าคนขนของหนีจ้าละวันเลยค่ะ

เนี่ยค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สงขลานะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตอนสิบโมงครึ่ง
ชาวบ้านแตกตื่นขนของหนีนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
เพลิงเนี่ยไหม้บ้านของประชาชนไปหลายหลังคาเรือนทีเดียวค่ะ
อยู่ที่ซอยถนนราชเสรีตัดกับถนนเพชรเกษม
อยู่หลังโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกรยา
ไฟกำลังลุกไหม้บ้านหลายหลังทีเดียว

คนก็ขนของออกจากบ้านกันจ้าละวันทีเดียวนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องฉีดน้ำสกัดเพลิงควบคุมให้อยู่ในวงจำกัด

แล้วก็ล่าสุดก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
ขนของหนีไว้ก่อนค่ะนะคะคือชาวบ้านเนี่ยเขาบอกอย่างนี้
เขาบอกว่าข้างในมันจะเป็นตรอกซอกซอยย่อยไปข้างหลังอีกทีนึง
ปรากฏว่าเปลวเพลิงมันไหม้ไปทั้งหมดหกหลังคาเรือนด้วยกันนะคะ
บ้านต้นเพลิงก็คือบ้านเลขที่หกทับหนึ่งบ้านนี้อยู่กันสี่คน
ตอนที่เกิดเพลิงไหม้หนีกันออกมาได้หมดปลอดภัยทุกคน
ส่วนสาเหตุตอนนี้ทางสภ.หาดใหญ่บอกว่า
ต้องรอกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดสงขลาเข้าตรวจสอบ
เพื่อที่จะดูว่าเกิดจากอะไรนะคะยังไม่รู้ยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ